พบกับศึกสายเลือดของสองพี่น้อง
โจโจ้และปีเตอร์ไหมออกชี

คู่ไหนจะผ่านเข้าไปลุ้นเงินล้าน
ติดตามชมได้ในรายการ ศึก สุด ที่รัก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
เสาร์ที่ สามสิบ มกราคมนี้ สี่ทุ่ม
รับรองว่าไม่มีทางชนะหรอกเขาจะเอาเรื่องพวกนี้มาแฉ